ผู้หญิงผู้ชายทะเลาะกันอยู่ในคอนโด

ปืนมันลั่นขึ้นมา เออปืนมันลั่นขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
ตกลงมันลั่นเองหรือใครทำลั่น
หรือว่าใครฆ่าตัวตายคุณผู้ชมลองดูคลิปต้นเรื่องก่อน

นั่นแหละเป็นช่วงที่นายสุภสินศรีศุกร์อายุ๓๐
แล้วก็นางสาวเจนจิลาเขื่อนแก้วอายุยี่สิบหก

แย่งปืนกันจนปืนลั่นหนึ่งนัดครับคุณผู้ชมฮะ
และได้ยินเสียงนางสาวเจนเจลาร้องโวยวาย

สามนาทีก็มีเพื่อนบ้านนะมาเคาะประตู
เคาะประตูห้องของนางสาวเจนจิลานะครับ

นี่ฮะนี่ตอนเพื่อนบ้านมาเจนจิลาออกมาแล้ว

ระหว่างนั้นนางสาวเจนจราก็คุยโทรศัพท์ไปด้วย
ขณะที่เพื่อนบ้านก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชม

ทีแรกเอามีทีแรกด้วยใช่ครับมีทีแรกด้วย
ทีแรกนางสาวเจจิลาเล่าบอกว่า

ทะเลาะกันกับแฟนแล้วแย่งปืน
แล้วนายสุภสินเนี่ยนะ

คือตอนที่ญาติมาเห็นศพเนี่ย

เฮ้ยลักษณะแบบนี้ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่อะมีใครจัดฉาก

ปืนมันลั่นตอนแย่งปืนกัน

คือไอ้ตอนแย่งมันอาจจะชุนละมุนกับน้ำแข็ง

นำตัวนางสาวเจนจิลามาสอบปากคำอีกครั้ง
เล่าสาเหตุการที่ทะเลาะกันเออทะเลาะกันทำไมอะ

และนายสุภสินก็โกหกเธอเสมอ

ลบไอ้ไลน์ที่โทรมั่ง

แต่สุภสินไม่ยอมและสุภสินพูดว่าไง
สุภสินพูดว่าถ้ามึงจะเลิกกับกู

นะครับแล้วเอาปืนออกมานะครับทำท่าเหนียวไกลมา

แต่เกิดปืนนะฮะมันลั่นเข้าตรงไหนอะ

ลอดเวลาที่คบหากันเนี่ยอันนี้เธอเธอ

สุภสินมักจะทำร้ายร่างกายเธอ

แล้วเธอก็เออทำไมครบอะถ้าเล่าขนาดนี้ทำไมครบ

ก็รัก อะรักผู้ชาย คนนี้แ ต่ก็มีบาง เลือกใครก็ไม่เลือกอะไรเงี้ยค่ะ ที่หนู

เธอไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
นะครับคือแม่

แต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้บอกหมดใช่ไหม
มันกลัวค่ะเพราะว่ามันมันเหมือนมันตกใจแล้ว
คือเหมือนมันเห็นภาพแบบเหมือนแบบเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจ

หนูก็ หนูก็เลยพูด

คือไม่ได้ตั้งใจคือแบบหนูอาจจะแบบด่าอะไรอย่างนี้

คือไม่ได้แบบคือจะมีแบบจะฆ่าลูกเขาอะ
ตำรวจครับตำรวจแจ้งข้อหานางสาวเจนจิลา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีปืนเครื่องกระสุนปืน

และจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีครับ
แต่เอาจริงนะแม่ของทางฝั่งสุภสิน

คือลูกแม่น่ะเป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว

แล้วลูกแม่น่ะรักผู้หญิงคนนี้มากยอมอด
เพื่อให้เมียอิ่มโอนตังค์ให้
ที่แม่บอกว่าบางทีนะยังให้แม่ไปช่วยง้อเลย
นี่ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกอะนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของนายสุภสิน
เขานิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณที่คอนโดมิเนียมนะครับ
ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ตำรวจพามาเลย

มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ญาติทางนู้นทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จสิ้นก่อน
พอทำพิธีเสร็จแล้วนะครับครอบครัวก็
จะกลับไปงานจัดงานศพนะครับที่ศาลาชาปณะสงเคราะห์
วัดดอนขมิ้น ที่ท่ามกากาญจนบุรี
แล้วก็จะชาปนกิจวันอาทิตย์นี้เลยครับ
มิถุนายนขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ